หลังจากที่จบทวนาเมนต์แล้วเราได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
มาถามทางประธานเทคนิคประธานเทคนิคบอกว่า
ต้องมีหลายจุดต้องแก้ไขเราก็เห็นด้วยนะครับ
แต่ว่าบางจุดที่ชื่นชมโค้ชเฮงก็มีการบอกเหมือนกันว่า

เพราะว่าในรอบสุดท้ายนะคะคู่แข่งที่จะต้องเจอก็แข็งขึ้น
เนื่องจากว่าเป็นรอบสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียแล้ว

แล้วก็เราเนี่ยอยู่ในโถที่คือโถสามเจอหนึ่งกับสองเนี่ย
ซึ่งเหนื่อยนะหนึ่งกับสองเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่ากระจายทีมด้วยนะครับ
ดังนั้นเราต้องเตรียมงานให้ดี
แต่ก็ต้องดูด้วยว่าถ้ามือดีจับสลากเนี่ยเป็นใจก็มีโอกาสเหมือนกัน

ก็บอกว่าภาพรวมเนี่ยถือว่ายังสอบให้ผ่านนะครับ
แม้ว่าหลายคนอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีก็ตาม
คืออันนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ยชิงแชมป์อาเซียนก็ถือว่าหนักกว่าเหมือนกันนะครับเพราะ
ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยแต่ละเกมผ่านมาถือว่ายากมาก
สามนัดแรกนะครับที่เกิดขึ้นในรอบแรกเนี่ย
เสียประตูทุกนัดซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องปรับปรุงโดยด่วน

เด็กชุดนี้ถือว่ามีการสร้างสรรค์เกมลุกที่ดี

ถ้าหวังว่าจะสู้กับทีมในระดับเอเชียให้ได้

จะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิวันนี้นะคะ
ตอนห้าทุ่มสี่สิบห้าโดยประมาณ

เอามาดูเกมแรกกันก่อนที่เจอกับสิงคโปร์นะคะ
ก็จะเห็นว่าสิทธิโชคพาโสที่กลับมาช่วยทีม
ก็แก้ปัญหาเรื่องการจบสกอร์ได้

คือจริงก็แทบจะยิงอยู่คนเดียวนะครับ

เพราะว่าตอนชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย

ก็คือมันมีคนช่วยเก็บบอลอยู่ข้างหน้าประตู

ยอมรับว่ายานี่ฝีเท้าดีเลยนะครับ
ก็ชนะไปห้า สามประตูต่อหนึ่ง

ก็เลยชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง
แล้วก็ทำให้มีความหมาย

แต่ว่าลูกสามหนึ่งมาได้ท้ายเลยนะครับ
ก็ทำให้เราบวกอยู่สองลูกถ้าในกรณีที่คิดว่าสิงคโปร์จะเป็นที่สามเลย
ตอนนี้ที่เราต้องเข้าที่สองนะตอนนั้นนะครับ
ส่วนนัดที่สองเจอกับมองโกเลียเจ้าถิ่นเอาชนะไป
สอง เสียหนึ่งเสียจุดโทษอีกแล้วล่ะ
แต่ก็เซฟได้นะครับเซฟได้จากกรณพัฒน์มันปาตินะครับ
ก็สกอร์ที่ออกมาเนี่ยคือเราก็หวังจะยิงให้เยอะที่สุดแหละ

แต่สภาพอากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่พื้นสนามนี่มีหิมะเลย

ต้องต้องชมว่าสิทธิโชคเนี่ยทำประตูลูกนี้สุดยอดจริง

พอเราขึ้นนำในเกมเปิดมองโกเลียเขาก็มีแผลเหมือนกัน

แล้วเราก็มีจังหวะที่เราสามารถทำประตูได้เยอะนะครับ

ซึ่งก็ทำให้สุดท้ายชนะไป ห้า ประตูต่อสอง และเกมนัดสุดท้าย
เพราะหลายคนก็คิดว่าเราไม่น่าจะต่อกรอนกับญี่ปุ่นได้
แต่สุดท้ายก็สู้ได้สูสีนะ
ประตูหกสิบเอ็ดนาทีไม่เสียประตู คือ
คือเราเนี่ยเน้นรับรอโต้จังหวะโต้มันก็ไม่ค่อยมี
แต่ว่าเรายังได้ประตูนะครับอันนี้ต้องชื่นชมน้อง
แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยโหเขาก็มาเป็นพันละวันตามมาตรฐานอยู่แล้ว
แต่เราสามารถต้านไม่อยู่แล้วแพ้ไปเพียงแค่ลูกเดียว

คือเราต้องการเสมออยู่แล้วชนะเนี่ยมันก็อยากจะได้แต่มันค่อนข้างยาก
แพ้เนี่ยเราไม่อยากแพ้แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องแพ้ต้องแพ้ให้น้อยแล้วเราทำได้ไง
ใช่คือจริงตอนแรกเราตามตีเสมอก่อนหนึ่งหนึ่งด้วยนะแล้วก็ถูก
แต่เสียทันทีเลยไม่ถึงนาทีเราเสียต่อเลยนะครับ
ก็เป็นจุดที่ต้องปรับปรุงเรื่องของสมาธิเพราะญี่ปุ่นเขาเฉวยโอกาสตรงนี้ได้นะครับ
ส่วนเรื่องวินัยเกมรับเนี่ยถือว่าเราทำงานได้ดีมาก
ค่ะส่วนเรื่องของโชคก็ถือว่ามีผลเล็กน้อย
เพราะว่าตอนแรกการคาดหมายกันก็คิดว่าน่าจะเป็น วัดคะแนนกับเกมที่เจอกับสิงคโปร์

คือคิดว่าสิงคโปร์จะเป็นที่สาม

ยิ่งดีใหญ่เพราะว่าเรายิงสิงคโปร์เนี่ยสามหนึ่งก็จะบวกอยู่สองประตูใช่ไหม
แต่ถ้าเรายิงมองโกเลียเนี่ยเรายิงห้าสองบวกอยู่สาม
กลายเป็นเรื่องดีเลยเพราะว่านัดสุดท้ายของคู่นี้เนี่ยมองโกเลียดันชนะสิงคโปร์ไง
ก็เลยกลายเป็นเราเนี่ยได้ประตูได้เสียเพิ่มขึ้นหนึ่งประตูนะคะ
และสุดท้ายก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียปีหน้า
ด้วยการเป็นอันดับที่สองที่ดีที่สุด ห้า จากสิบกลุ่ม
ใช่ครับก็เป็นอันดับสองอันดับสองให้ดีที่สุดเนี่ยอันดับที่สองนะครับ
จากการวัดกันที่เป็นคะแนนออกมาจากผลงาน
ซึ่งในโถแต่ละโถออกมานะครับพูดถึงสักหน่อยแล้วกันนะครับ
รอบสุดท้ายแข่ง สิบเก้า ตุลาถึง สี่ พฤศจิกายนปีหน้านะครับ
อยู่โถสามร่วมกับทางออสเตรเลียกาต้าแล้วก็จีน
โถหนึ่งครับดูโถหนึ่งหน่อยโถหนึ่งมีอินโดนีเซียเจ้าภาพ
ญี่ปุ่นสาวดีอาราเบียแล้วก็เวียดนาม

โถสี่ก็มีเกาหลีเหนือจอแดนมาเลเซียแล้วก็ไต้หวันนะคะ
ซึ่งถ้าผลการจับสลากเป็นใจก็มีโอกาสลุ้นเหมือนกัน
แต่ว่าก็ต้องปรับปรุงเกมลุกอย่างที่เกมรับอย่างที่โค้ชเฮงบอกไปนะคะ
ซึ่งการจับสลากก็จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมปีหน้านี้
ถ้าให้ถ่ายมือดีจริงนะ
มือดีนั้นต้องเป็นโถหนึ่งเป็นอินโดนีเซียหรือเวียดนามอยู่กับเรา

โถสองก็ดูแล้วก็ต้องเป็นทาจิกิสถาน

โถสี่ไต้หวันไต้หวันเลยครับ โถสี่ไต้หวันเลย ไต้หวันเลยเหรอ
อันนี้คือถือว่าโชคดีมือดีมาก
อันนี้ต้องไปบนบานสารกล่าวที่ไหนไหม

จะได้มีกำลังใจในการสู้ต่อ
นะครับในชุดต่อไปคือเราก็สู้ให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้แล้วกัน